โดยทีมชาติไทยนะคะก็เจอกับอิรักมาแล้วนะคะในเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สอง
ซึ่งทีมชาติไทยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
แต่ว่าเกมที่จะพบกับอีรักษ์ในวันพรุ่งนี้นะคะ
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ถือว่ามีปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
นี่ก็คือสี่ประตูสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทย
ที่ทำได้ในเกมพบกับทีมชาติอีรักในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ผ่านมา
ทั้งหมดคือเสี้ยววินาทีสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยก้าวสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
อย่างไรก็ตามโชคชะตานำพาให้ทั้งสองทีมอย่างไทยและอีรักษ์ต้องโคจรมาพบกันอีกครั้ง
ภายใต้สถานการณ์ความกดดันเดียวกันคือการเก็บสามแต้มแรกในรอบนี้มาครอง
หลังสามนัดที่ผ่านมาทั้งคู่ยังไม่มีคะแนน การพบกับอิรักในครั้งนี้ย่อมแตกต่างจากรอบที่ผ่านมา
ทั้งทีมคู่แข่งที่เพิ่มดีกรีความแข็งแกร่งขึ้นด้วยการดันผู้เล่นชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ที่ผ่านประสบการณ์เวทีโอลิมปิกขึ้นมาเล่นหลายคน รวมถึงแข้งรายอื่นๆ ก็เพิ่มดีกรีความแข็งแกร่ง
เป็นการบ้านที่ทีมชาติไทยต้องเตรียมการอย่างดีที่สุด
คือในยุคที่ไม่มีมามูสเองเนี่ยจริงแล้วเขาทำงานให้กับอีรักษ์มานานแล้ว
แต่คนที่มาใหม่ไม่ได้หมายว่าด้อยกว่านะครับศักยภาพเขาดีขึ้นด้วยซ้ำไป
การพบกันครั้งนี้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปทำให้จ่าเย็นมงคลทศกรัยผู้เล่นที่ยิงประตูทีมชาติอิรักได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน
รับเช่นกันว่าสถานการณ์ของทีมไทยในการพบกับอีรักษ์วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ แตกต่างออกไปจากเดิม
เพราะในรอบที่ผ่านมาทีมไทยต้องการเพียงผลเสมอ แต่สำหรับรอบนี้ต่างคนต่างต้องการชัยชนะ
นับเป็นเกมแห่งความกดดันอย่างแท้จริง
ก็ตั้งดูเทปมาก็ตั้งแต่เจอญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเขาเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับว่ากองหน้าเขาก็เปลี่ยน
ก็ถือว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงจะเป็น ผลงานมากกว่าครับเพราะว่า ผลงานที่เราอาจจะแพ้มาสามนัดทำให้เราแบบต้องต้องต้องต้องไฟท์มากกว่าเดิมแล้วก็ เราต้องมุ่งมั่นมากกว่าเดิม
เพราะว่าครั้งที่ครั้งที่แล้วที่เราที่เรามาเนี่ยเรามาแค่เอาแต้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงวันนี้เราต้องต้องเพื่อแฟนบอลด้วยอะไรเงี้ย
โดยสาเหตุที่กล่าวไปทั้งหมดทำให้การพบกันอีกครั้งของไทยและอิรักไม่ใช่เพียงการพบกันธรรมดา
แต่ยังเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีที่จะทำให้ผู้ที่ชนะกลับมาอยู่ในเส้นทางของการลุ้นไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ซึ่งการพบกันในยกที่ สาม นี้ ใครจะเป็นผู้เก็บชัยชนะ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ร่วมลุ้นให้ทีมชาติไทยทำได้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน